เอ้าเจออีกแล้วครับอ้วกวาน อ่า อ้วกวาน
คราวนี้เจอที่หาดที่นครศรีธรรมราชซึ่งเขาบอกว่าถ้าใครเจออ้วกวานเนี่ย
รวยนี่ครับ ที่เจอครั้งนี้นะครับสี่สิบสี่กิโลกรัมครับ
คุณผู้ชมครับโอ้โห นางสาวสุพรรณีสอนาอายุสี่สิบปีนะครับ
ชาวบ้านอำเภอหัวไซนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราช
เอาวัตถุขนาดใหญ่เลยนะครับคล้ายก้อนหินสีขาวขุ่น
โชว์ให้กับผู้สื่อข่าวดูก้อนนี้แหละฮะนะครับ
แล้วก็เล่าบอกว่า สามสี่ วันก่อนนะคุณนักข่าวช่วงเช้ามืด
ไปเดินเก็บขวดไปขยะจะเอามาทำขยะรีไซเคิลเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ไปเก็บพวกขวดพวกอวนหาปลาอะไรพวกนี้ที่มันถูกคลื่นซัดมาเกย
ชายหาดหัวเต่าที่ตะบนเกาะเพชรเนี่ยจะเอาไปขายให้กับร้านรับซื้อของเก่า
แต่ระหว่างเดินเดินเก็บขยะตกใจครับเจอไอ้ก้อนนี้ก้อนเบลอเลยนะครับ
ริมชายหาดจึงเดินเข้าไปดูแล้วก็พบว่าผิวสัมผัสมัน
นิ่มลื่นแล้วก็เหม็นคาวด้วยนะฮะค่ะคือขณะนั้นเนี่ย
คิดว่าเป็นอ้วกวานแน่ที่เขาเจอกันนะครับอ้วกวานหรือว่าอำพันธ์ทะเลเนี่ย
ก็เลยบอกสามีพี่พี่นะครับโทรบอกพี่มาช่วยกันเอากลับบ้านเถอะนะครับ
พอมาถึงบ้านช่างน้ำหนักดูพบว่าน้ำหนัก สี่สิบสี่ กิโลกรัมครับ
พอใช้ไฟลนนะมันก็เปลี่ยนสถานะคุณผู้ชมครับแบบข่าวที่เราเคยเจอ
ที่เขาบอกว่าอ้างว่าเป็นอ้วกวานอ้วกวานมันเป็นของเหลวคล้ายเทียนไข
จึงมั่นใจแล้วว่าอันนี้อ้วกวานแน่นอน นางสาวสุภานียังบอกอีกนะครับ
ตอนที่พบไอ้อ้วกวานเนี่ยดีใจด้วยตกใจด้วยระคนกันไปหมด
เพราะว่าไม่เคยเจออ้วกวานที่ริมชายหาดมาก่อนไม่ทราบว่ามันเป็นเกรดไหน
เท่าที่เคยเห็นข่าวถ้าเป็นเกรดเอราคาจะสูงถึงเก้าแสนบาทต่อกิโลกรัม
เกรดบีและเกรดซีราคาก็จะลดหลั่นกันลงไป จึงอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้ว
หรือว่าผู้ที่มีความรู้นะมาตรวจพิสูจน์ให้หน่อย
ถ้าใครสนใจซื้อแล้วก็นะครับตั้งใจว่าจะขายให้แต่ขอปรึกษากับคนในครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง
บอกกันอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเผื่อใครดูตอนนี้นะฮะ
เด็กอยู่บ้านในอ้วกวานเนี่ยมันคือก้อนไขมันนะครับที่เกิดจากวานชนิดเดียว
ก็คือวานสเปิร์มหรือว่าวานหัวทุยสามารถพบได้ตามชายหาดหรือว่ากลางทะเล
เป็นของหายากราคาแพงนะครับ เห็นมันเหม็นคาวเหม็นคาวอย่างนี้นะครับน้องๆครับ
เผื่อนักเรียนดูอยู่เอาไปเป็นวัตถุดิบเป็นหัวเชื้อในการทำน้ำหอม
น้ำหอมที่แพงนี่แหละนะครับซึ่งในอดีตก็เคยมีการออกล่าวานสเปิร์มมาแล้ว
เพื่อเอาไขมัน ของมันก้อนนี้นะครับเอามาทำน้ำหอม
ค่ะ คนที่พบก็ได้โชคได้ลาบไปนะ บางคนนี่ดีใจถึงขั้นบอกว่าเหมือนถูกหวยเลยนะ ใช่
ใช่ครับเหมือนถูกลอตเตอรี่เลยนะคะ